คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตามต่อคดีฆ่าซ่อนศพเอาไว้ที่จังหวัดระยอง
ที่เรานำเสนอไปว่าความแตกเพราะว่าเด็กอะนะคะ
สามเดือนกว่าจะรู้ทีนี้ค่ะก็ต้องจับคนร้ายให้ได้ค่ะ
คือในบอยเนี่ยยังจับไม่ได้นะคุณผู้ชมยังติดตามตัวอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยในดอนหนึ่งในผู้ต้องหา
ไปมอบตัวกับตำรวจค่ะครับในดอนไปกับพ่อนะคะ
บอกว่าจะไปมอบตัวกับตำรวจสพดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
นี่คือในดอนนะคะ ในดอนเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าในนิวแล้วเอาศพไปซ่อนค่ะ
ครับตอนแรกเลยที่ในดอนไปพบตำรวจ
ดอนบอกว่าผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวกับการฆ่าในนิว
ที่กลับมาที่มุกดาหารจะมาช่วยพ่อดำนาส่วนในบอยที่ยังจับไม่ได้เนี่ยนะ
ในบอยคนก่อเหตุคนสำคัญเนี่ยนะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันในหมู่บ้าน
ไม่ใช่ญาติแต่คุณผู้ชมลองดูนามสกุลของสองคนนี้นะ
ดอนคนนี้ คือนายสุเมฆคำมุงคุณอายุยี่สิบสาม
ครับ ในบอยชื่อว่านายบุญยฤทธิ์คำมุงคุณอ้าวนามสกุลเดียวกันเลยอะ
เขาก็เลยสงสัยว่าคุณเป็นญาติกันหรือเปล่าในดอนบอกเปล่าไม่ได้เป็นญาติ
คนในหมู่บ้านนี้ใช้นามสกุลเดียวกันทั้งนั้นแหละเขาบอกแบบนี้นะคะ
เรื่องที่เขาฆ่าคนตายนี่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
รู้ตอนไหนว่ามีมีคนตามหาตัวเรา ผมไม่รู้เลยเลย ผมทำนาอย่างเดียวอะ
ครับ ไปอยู่ที่แคมป์นานไหม ครับ อาทิตย์เดียว
เดียวผมก็ย้ายงานผมไปจับไก่ จับไก่พันธุ์
ครับ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ครับ
ตอนแรกเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ฆ่าใช่ไหมคะ
แต่พอตำรวจนำตัวในดอนเข้าไปสอบปากคำด้วยวิธีการวีดีโอคอร์
แต่ว่าตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะ
ไอ้ที่ร่วมกันฆ่าลักษณะไหนยังไงใครก่อเหตุยังไง
ตำรวจบอกว่ามันเป็นรายละเอียดของคดีเขาไม่เปิดเผย
แต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าร่วมกันฆ่าจริง
นำตัวไปที่สพวังจันทร์จังหวัดระยองเพื่อสอบปากคำเพิ่มค่ะ
และวันนี้มีรายงานว่าตำรวจภูทรภาคสองจับในปุ๊ได้แล้วนะคะ
นายสุพลการเมฆจับได้แล้วในพื้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็นำตัวกลับไปที่สพวังจันทร์เหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจขอสารจังหวัดระยองอนุมัติออกหมายจับสามคนนะคะ
นี่คือในปุ๊นะคะที่บอกว่าไปจับได้ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีค่ะนายสุพลการเมฆ
คือสามคนนะคะที่ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ในบอยยังจับไม่ได้ในบุญยฤทธิ์คำมงคุณยังหลบหนีอยู่
นายสุเมฆคำมุงคุณคือในดอนที่ให้ดูภาพไป
ว่าเขาไปมอบตัวไปกับพ่อแต่ก็ไปถูกตำรวจรวบตัวไว้นะคะ
และเนี่ยในปุ๊นายสุพลการเมฆ
ข้อหาทั้งสามคนนี้ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะครับจับได้แล้วสอง
เหลือแค่นี้ในบอยยังจับไม่ได้
ทีมข่าวของเราก็ไปที่หมู่แปดตำบลชโนธน้อย
อำเภอดงหลวงมุกดาหารไปที่บ้านของในบอย
เจอพ่อกับแม่นะคะเจอพ่อกับแม่อยู่
พ่อกับแม่บอกว่าลูกชายไปทำงานต่างจังหวัด
ไม่ได้กลับบ้าน หกปี แล้ว ก็ไม่รู้ทุกคนแหละ
ตอนนี้รู้แล้วว่าลูกชายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนอื่นตาย
คือพี่ชายของในบอยทำงานที่จันทบุรีเป็นคนบอกพ่อ แม่ค่ะ ประมาณว่า
พ่อแม่ก็เลยฝากบอกไปเลยว่ามอบตัวเถอะ

นี่คือหน้าตาของในบอยที่ยังหลบหนีอยู่นะคะ
นานหรือยังครับ
ที่เราไม่ได้ติดต่อกับลูก โอ้เป็นช่องปี

ตั้งแต่ ลงจากบ้านไป เขาไม่เคยโทรมาเลย
มากี่ปีพ่อ หกปี หกปีครับ ตอนที่ผมเป็นก็หกปี อ๋อที่ไป
ป่วยนะพ่อเนาะ ครับอืมเชื่อไหมครับว่า ครับครับ
ลูกทำจริง ผมเชื่อ ถ้าไม่ ถ้าไม่
ทำผิดเขาไม่ว่าหรอกครับ บางที
ได้หลักฐานเรียบร้อยแล้วก็เป็นได้ อยากฝากอะไรถึงลูกไหมครับพ่อ อยากอยากอยากฝากอะไรถึงลูกไหมครับ ครับ

บอกว่าหลังจากที่ได้คุยกับนายดอนเนี่ย

ก่อนจะเอาขึ้นรถนะ

ซึ่งอยู่ห่างจากแคมป์คนงานประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ครับตามที่ไปผู้ใหญ่ไปสอบถามจากผู้ต้องหาครับเนาะ
ก็ว่าใช้ไม้ยูคาลิปตัสนะครับ
ตีสองครั้งนะครับ
ตามที่ผู้ต้องหาว่าว่าตีสองครั้งแล้วก็สลบ
อีกคนนึงเพื่อนอีกคนนึงที่ตีหนักหน่อย

เลย เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีการอำพลางซ่อนเล้นศพ
ก็ให้คุณชื่อบอยนะเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ
เป็นคน เข็นรถว่างั้นนะครับ

เข็นไปทิ้งประมาณตีหนึ่งนะครับ

แคมป์ ว่ามาให้บอก เจ้าที่ตำรวจนะครับก็ทราบจากผู้ต้องหาว่าแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาหลังจากเกิด
เหตุนะคะเพื่อนของในบอยสองคนนะคะไม่ใช่ในดอนกับในป
นะคะนี่นี่เห็นไหมคะขี่รถจักรยานยนต์ไปรับในบอยที่บ้านพี่สาวแฟน
บันทึกภาพเอาไว้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด มิถุนายนประมาณสักหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
เนี่ยเพื่อนในบอยสองคนนี้ไปรับในบอย กล้องจับภาพเอาไว้ได้
หลังจากนั้นประมาณสักทุ่มนิดนะคะเพื่อนในบอยรับในบอยออกมาจากบ้านพี่สาวแฟน
แล้วในบอยจะนั่งซ้อนท้ายนี่เห็นไหมคะ ในบอยซ้อนท้ายออกมาด้วย
หลังจากนั้นก็คาดว่าในบอยน่าจะให้เพื่อนไปส่งปากซอย
แล้วเรียกให้เด็กชายวัยสิบห้าวัยสิบหกแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงมารับขึ้นรถจักรยานยนต์ไป
แล้วในบอยก็ให้เยาวชนสองคนกับผู้ชายอีกหนึ่งคนเนี่ยไปส่งที่โกดังแห่งหนึ่ง
ใกล้กับแยกห้วยสะท้อนจังหวัดจันทบุรีห่างจากบ้านของพี่สาวแฟนในบอยสามสิบกิโลค่ะ
เดี๋ยวมีกล้องวงจรปิดมุมตรงข้ามโกดังด้วยค่ะแยกห้วยสะท้อนจังหวัดจันทบุรีภาพนี้นะคะ
ทุ่มครึ่งได้เยาวชนสองคนกับชายอีกหนึ่งคนซ้อนสี่กันมาเลยมาส่งบอยอะค่ะเนี่ย
ที่หน้าโกดังแล้วกลุ่มเยาวชนก็ไปส่งบอยในโกดังสักห้านาทีได้เขาก็ออกกันไป
ส่วนในบอยก็นั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อน รอแฟนมารับคาดว่าจะรอแฟนมารับแล้วพากันหลบหนีหรือเปล่า
บอยเดินออกมาจากโต๊ะนะคะมากับแฟนนะคะแล้วก็ออกไปปากซอย
เดินผ่านร้านค้าออกไปถนนใหญ่แล้วหลังจากนั้น ไม่รู้ว่าไปไหนกันต่อค่ะ
นี่ค่ะ ครับ วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่แคมป์คนงานก่อสร้างที่ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะฮะ
เป็นพื้นที่ที่เจอโครงกระดูกครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าวันนี้บรรยากาศก็เงียบเหงาแล้วฮะ
ได้คุยกับคนงานก่อสร้างที่ชื่อในปลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือเขาเป็นคนที่ไปแจ้งความว่าทุกวันนี้ก็ยังถูกในบอยเนี่ยตามข่มขู่อะไรพวกนี้อยู่
แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นไปด้วยที่โรงพักวันนั้นแล้วก็บอกกับตำรวจว่าในบอยเนี่ยเคยก่อเหตุเนี่ยฮะ
ฆ่าคนเอาศพไปทิ้งอะไรพวกนี้ก็เลยเป็นที่มาของการได้เห็นคดีนี้
ปลีบอกว่าทุกวันนี้คนงานทุกคนที่แคมป์ยังหวัดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะตำรวจยังจับตัวในบอยไม่ได้นะทุกคนก็เลยกลัวเรื่องความปลอดภัย
ถึงขั้นเวลากลางคืนเนี่ยต้องมานอนรวมกันกลางแคมป์คน งาน นะฮะ ก็ทีนี้ ก็ หลั
แล้วเปิดไฟทิ้งเอาไว้ คือพี่กับตาพรนี่ปกติจะนอนในแคมป์เดียวกันอยู่แล้ว ใช่นอนนอนอยู่ด้วยกัน ครับเขาก็เลยคิดว่าตาพี่น่าจะเล่าให้ตาพรฟังอย่างนี้ไหม ไม่เคยอะผมไม่เคยเล่าไม่
เคยอะไรทั้งสิ้น อืมเพราะอะไรตอนนั้นที่เราเห็นว่าเขาทำร้ายคนชื่อนิวเราไม่กล้าบอกให้ใครฟังเลย ผมกลัวไง ผม กลัว ใช่ อืม ยอมรับว่ากลัว เพราะว่าเขาขู่เราบอกว่า ใช่เดี๋ยวมึงจะเอาอีกสักศพไหม เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีนะที่เขาเคยเห็นในบอย จัดการเรื่องศพของในนิวเนี่ยนะครับ
นี่เป็นพยานคนสำคัญนะฮะบอกว่าเคยเห็นนิวเนี่ยครั้งเดียว
วันที่ในบอยเนี่ยพามาที่แคมป์คนงานนะครับ
แล้วก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่จากนั้นเนี่ยไม่เห็นเลยนะ
มาวันแรกวันเดียวนั่งดื่มเหล้ากับพวกในบอยแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย
หลังจากนั้นอีกสักประมาณสิบกว่าวัน ช่วงค่ำ
บอยเนี่ยมาบอกเด็กในแคมป์นะรวมทั้งน้องวัยสิบหกคนนี้ด้วยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาปลาก็มาหาเนี่ยฮะตรงคลองตรงเนี้ย
ตอนสองทุ่มนะ ปรากฏว่าเขาเห็นเหมือนกับศพคนเงาสีดำนะ
อยู่ที่คลองนะลักษณะเหมือนคนนอนอยู่แต่เห็นกระโหลกแล้วล่ะ
ในบอยก็ลงไปแล้วก็ไปดันร่างร่างนั้น ให้เข้าไปในลึกไปในคลองอีก
บอยก็เลยอ่างั้นก็ กลับแคมป์คนงาน หลังจากนั้นเนี่ยก็มาบอกกับทุกคนที่
ไปด้วยกันเมื่อกี้นี้บอกอย่าไปบอกใครนะแต่
นะแต่ในบอยเนี่ยเหมือนกับ เล่าให้ฟัง อาจจะขู่ไปในตัว เล่าให้ฟังบอกพี่เนี่ยฆ่ามาแล้วสี่ศพนะ
ศพนิวที่เห็นเนี่ยศพที่สี่ แล้วพี่ยังเคยกินเนื้อคนมาแล้ว
แล้วยังบอกว่าเนื้อคนเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง
นี่ฮะ คือตอนนั้นเด็กถามว่าเออมันเป็นยังไงพี่บอยบอกรสมันขมหน่อย
เหมือนกับขู่เด็ก ขู่เด็กนะ ล่าสุดเนี่ย ในบอยเนี่ย ติดต่อมาคือเมื่อวานนี้นะฮะ ขู่เด็ก
หลังจากนี้เป็นข่าวดังแล้วเนี่ยติดต่อมาหาน้องเด็กวัยรุ่นในแคมป์เนี่ยนะครับ
บอกว่าอยู่ที่สวน แต่ไม่บอกว่าอยู่สวนไหน แล้วก็ตัดสายไป ค่ะ
นี่ไงคือเหตุผลที่คนงานเขาบอกกลางคืนเนี่ยมานอนรวมกันเถอะ
เปิดไฟทิ้งไว้ด้วย เออกังวลเรื่องของความปลอดภัยตราบใดที่ยังจับในบอยไม่ได้ ถูกต้อง
เขาก็บอกว่า เขาฆ่ามาแล้วสี่ศพ อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเป็นใคร

กลัวนะครับเพราะเขาบอกเคยบอกอืม
อยไปว่าอะไรเนื้อคนมันเป็นยังไงเขาก็บอกว่ามันขม

เขาบอกว่าเขากินเนื้อคนด้วย
ใช่ บอกมันใช่มันขมอะไรอย่างนี้
ขณะที่พี่สาวแฟนของในบอยนะครับบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนเปิดโปรงเรื่องราวของในบอยทั้งหมด
เพราะว่าน้องสาวเนี่ยจะให้แฟนเก่ามารับแล้วแฟนเก่าก็มาจริงนะ
ทำให้ในบอยเนี่ยไม่พอใจโมโหไปหาเรื่องแฟนเก่าของน้องเอาเหล็กปลายแหลมไปวิ่งไล่แทงเขา
ทุกคนก็พากันวิ่งหนีตาย
บอยเนี่ยเอาเหล็กมาแทงที่คอของเธอด้วยแล้วบอกว่าเหล็กนี้นี่แหละ
ที่กลัวไว้ฆ่าคนกูฆ่ามาสี่คนแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นศพที่ห้า

หลังจากนั้นในบอยกับน้องสาวของเธอก็หายไปจากบ้าน
ไม่นานในบอยเนี่ยให้น้องสาวโทรมาหาเธออีก
มาขู่อีกบอกให้ระวังตัวนะจะกลับมาฆ่าล้างโคตร
ตอนนี้เธอบอกเธอยังติดต่อน้องสาวไม่ได้เลย
ไม่รู้น้องสาวเธออยู่ไหนนะเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ลูกเนี่ยเคยมาเล่าให้ฟังบอกว่าในบอยเนี่ยเคยฆ่าคน
แต่เหมือนกับเขาก็จริงหรือเปล่า
จนกระทั่งเนี่ยมีเรื่องครั้งล่าสุดนี่แหละ
ถึงว่าโอ้โหสงสัยจะจริง
ระวังนะหลังจากที่มันไปแล้วนะ มันบอกระวังนะมันจะขาลังคนจริงนะพี่ออง
น้องดีนะน้องเป็นห่วงมันไม่ได้
พอน้องสาวมันบอกว่ามันเอาจริงไอ้คนนี้

ได้โทรมาเมื่อสองสามวันที่แล้วตอนหกโมงกว่า
เราก็เล่าเรื่องทางคดีแล้วก็ทางฝั่งของผู้ก่อเหตุไปแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูทางฝั่งของผู้เสียชีวิตกันหน่อย
คือครอบครัวยืนยันว่านี่คือในนิวหรือพลทหารนิว
เขาบอกจำได้เนี่ยซากโครงกระดูกที่เจอเนี่ยสามเดือนแล้วเนอะ
ครอบครัวบอกจำได้เพราะมันยังมีกางเกงบ็อกเซอร์มีนาฬิกาข้อมืออะไรเนี่ยค่ะ
ญาติบอกเนี่ยหลานใส่เป็นประจำเลยคุณย่าจำได้
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณย่านะคะ
คุณย่าพรทิพย์อายุหกสิบเอ็ดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ยาก็ร้องไห้นำกรอบรูปของพลทหารนิวกางเกงบ็อกเซอร์กล่องใส่นาฬิกา
มาให้ทีมข่าวของเราดู คุณย่าบอกว่าเนี่ย ครับ แล้ว
ไปเทียบกับของที่เจอพร้อมกับโครงกระดูกมันคล้ายกันมากนี่ค่ะ
คล้ายกันไหมคะ หลานชายชอบใส่กางเกงบ็อกเซอร์แบบนี้ อืม
ใส่นาฬิกาข้อมือแบบนี้ซื้อมาทางออนไลน์
สายนาฬิกาเป็นเหล็กหลานเปลี่ยนเป็นสายสีดำ
ย่ามั่นใจนี่คือศพหลานค่ะ

ย่าบอกคิดถึงมากร้องไห้ทุกวัน ฟังเสียงคุณย่านะคะ
แล้วย่าก็เสียใจ ที่ย่าอยากให้เขาไปเป็นทหาร
แล้วมาเจอสภาพนี้ ยากค่ะลันทดใจตัวเอง
เขาจับใบแดงได้ อยากให้เขาไปเป็นทหารจริงจากใจ
คือ ก็เลยต้องเป็นสภาพแบบเนี้ย ย่าก็คิดเอานะ

ส่งเขาไปตาย ถ้าถ้าถ้าเขาตายนะ
ย่าก็เสียใจอยู่อยากเจอเขาอย่างเป็น
แต่มันก็ห้าสิบแล้วตามหามาหลายเดือนก็ทำใจ
พาทีมข่าวขึ้นไปบนบ้านด้วยนะคะไปดูที่นอนของพลทหารนิว

คือใจย่าย่าก็เหมือนกับรอแล้วค่ะ
คุณผู้ชมรอให้หลานชายกลับคืนมา
ยาก็นั่งไหว้พระอธิษฐาน
ขอให้จับคนร้ายให้ได้ครบทุกคนค่ะ

ถ้านิวเขาเป็นดวงวิญญาณน้อยก็ขอทานให้กับเขาด้วย
ย่าก็เป็นห่วงว่ากลัวนิวจะอด
หลวงพ่อทุกองค์เนี่ยย่าก็จะเรียกตั้งแต่หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระพุทธชินราช
พระแก้วมรกฏพร้อมทั้งพ่อหลวง
ทุกองค์ที่อยู่บนบ้านนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์

ลูกก็จะขอบุญบารมีจากหลวงพ่อทุกวัน

ว่าเขาจะได้ไม่อดไม่อยาก
ทีมข่าวของเราได้เจอกับแม่ของพลทหารนิวด้วยนะคะ

แล้วเล่าทีมข่าวทั้งน้ำตาเลยค่ะ

มันเหมือนของลูกชายมาก
ก็คาดว่าเป็นลูกชายนั่นแหละ

ปล่อยให้ลูกแม่โดนทำร้ายจนตายหรือเปล่า
แล้วก็ไม่แน่ใจหรอกว่าใช่คนชื่อบอยไหม
แม่ไม่เคยรู้จักเพื่อนลูกที่ชื่อบอยนะคะ
มีนาคมแม่บอกว่าเป็นวันที่ลูกหายไป
แม่ฝันฝันอยู่สองครั้ง
มีนาคมแม่ฝันว่าเห็นลูกชายเป็นศพค่ะ
ใส่ชุดทหารตายอืดลอยอยู่ในน้ำลิ้นจุกปาก

แม่ถึงขั้นไปดูหมอดูไปดูร่างทรงพ่อปู่
ก็ถูกทักว่ามีคนรับลูกชายไปแล้ว

แม่ก็เลยโล่งไงฮะก็ยังมีความหวังว่าลูกยังไม่ตาย

แต่แล้วก็แบบเงียบหายไปเลยอะจน

ก่อนนอนแม่ก็ถอดสร้อยพระ
หวังว่าเผื่อจะได้สื่อสารกับลูกได้

ในฝันคือลูกมาหามานอนข้างแม่เลย
ในสภาพคือถูกมัดมือไพร่หลัง
บอกแม่วนไปวนมาอยู่สามครั้ง
ว่าลูกตายแล้วลูกตายแล้วลูกตายแล้วพูดอยู่แบบเนี้ย
แม่ถามว่าลูกตายยังไงใครทำอะไรลูก
ในฝันนะคะลูกตอบแม่ว่า
เขาทุบเขาตีเขาทำร้ายเขาทิ้งไว้ในบ่อ
ลูกตายแล้ว เนี่ยค่ะ นี่คือฝันนะคุณผู้ชม
พอเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ไปหาร่างทรงอีกรอบหนึ่ง
พ่อปู่ร่างทรงก็บอกว่าลูกแม่ตายแล้ว
นี่ค่ะถ้ามีข่าวคนตายที่ไหนให้ลองไปดูให้ลองไปหา
ปรากฏว่ามีข่าวจริงมีข่าวว่าเจอโครงกระดูกที่ระยอง
แม่ตามไป แม่บอกว่าสงสัยเป็นศพลูกแม่
แล้วเนี่ยค่ะ แม่เลยบอกว่าเนี่ยแหละศพลูกแม่จริงๆ
ล่าสุดนะคะก็ทางญาติได้รับข่าวจากตำรวจว่าตำรวจ
จับผู้ต้องหาได้สองคนใช่ไหมคะสองในสาม ครับ
ก็ทางครอบครัวของพลทหารนิวยืนยันว่าไม่รู้จักนะคะ
ไม่รู้จักผู้ต้องหากลุ่มนี้เลยไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นหน้าเลย
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าลูกไม่ได้สนิทอะ
จะยังไงอะ เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหรือเปล่าไม่แน่ใจจะไปนู่นเองนี่ เลยไม่รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพบตำรวจที่ระยองค่ะก็จะไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะกับทางกระดูก
ที่เจอนะคะ ก็ เชื่อว่าใช่คือครอบครัวเชื่อว่าใช่ลูกแต่ถ้าไม่ใช่อะค่ะถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นความหวังอีกมุมหนึ่งอะนะคุณผู้ชมนะ
ทางครอบครัวก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ลูกถ้าไม่ใช่นิวถ้าไม่ใช่พลทหารนิว
ฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวีเลย ว่ากลับมาหาแม่เถอะ
แม่คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนเป็นห่วงกระวนกระวายมาก
เห็นข่าวใครตายคิดว่าเป็นลูกตัวเองหมดเลยอะกลับมาหาแม่เถอะ
ถ้าศพนี้ถ้าโครงกระดูกนี้ไม่ใช่ลูกแม่
ถ้าลูกแม่ฟังข่าวอยู่กลับมาหาแม่นะคะ
ถ้ามีชีวิตก็ให้กลับมาหาแม่ญาติพี่น้องก็รออยู่ลูก
อย่าให้แม่ต้องตามหาอย่างนี้โทรมาหาแม่ แม่เป็นห่วง
แม่คิดถึง อยากให้กลับมาหาแม่
ไม่เคยห่างแม่อย่างนี้เลยทุกอย่างมีทางออก
ถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่ให้โทรมาหาแม่แม่จะช่วยเอง
ท่านผู้ชมครับที่พี่สาวแฟนของนายบอยเล่าให้ฟังบอกว่า
น้องสาวหายไปยังหาไม่เจอเลยเนี่ยนี่นะฮะ เธอชื่ออรไทยนะครับ เผื่อใครพบเห็นนะฮะเพราะว่าเธอบอกว่าสามีเก่าเนี่ยเขาจะมารับ แล้วในบอยมาขู่ แล้วก็พาไปแล้วหายไปเลย
วันนี้เราไปที่บ้านพักหลังหนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสะแก้ว
ซึ่งที่บ้านไม่มีใครอยู่แต่ว่าได้สอบถามจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ทำให้ทราบว่าเธอไปทำงานก่อสร้างที่ระยองแล้วเหมือนกับไปเจอกับคนรักคนใหม่
แล้วไม่ได้กลับมาที่บ้านที่สะแก้วเนี่ยนานหลายปีแล้ว
เราได้เจอกับสามีเก่าของเธอนะฮะที่พี่สาวเขาบอกจะไปรับนะฮะ
เขาชื่อคุณสุชาติเล่าว่าเมื่อก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
คือทางอรไทยเนี่ยโทรมาหาบอกให้ช่วยมารับไปหน่อยอยู่ที่ระยอง
แต่พอไปถึงก็เจอในบอยที่เป็นแฟนใหม่แล้วก็มาขู่อะไรประมาณอย่างนี้ครับ
เขาโทรมาให้ผมมาไปรับกลับบ้าน อืม
ก็เลยไปรับเขากลับบ้านแต่พอไปรับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ผมมาทะเลาะกับผัวใหม่เขาอืม
เรื่องฆาตกรรมฆ่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้มารู้ทีหลังตอนเขาไปแจ้งความ
ตอนเขาตอนเขาจะตอนไอ้ผัวใหม่เขาจะฆ่าผมอืม
เขาขู่จะฆ่าผมนี่แหละถึงได้รู้ความจริง
ว่า ว่าว่าฆ่าคน
แล้วตอนนี้ติดต่อแฟนได้ไหม
เมื่อเช้ารู้สึกว่าผมผมกดไปติดแต่ว่าเหมือนลักษณะว่าติดเสร็จแล้วเขาเขาปิดสาย

ครับปิดวางปิดวางปิดวางเลยปิดระวางปิดระวางผมก็ไม่โทร
แต่ว่าตำรวจเขาบอกอยู่พยายามติดต่อเขาให้ได้
อืมเขาเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ไม่แน่ใจครับอาจจะรู้เห็นหรืออะไรผมก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องตามหาเพิ่มอีกคนนะฮะ
ก็คือนางสาวอรไทยเหล่าแสงสีนะครับ
ซึ่งล่าสุดตามข้อมูลคือแฟนของในบอยแล้วก็หายไปเลย
นี่นะฮะนอกจากจะตามตัวในบอยที่เป็นผู้ต้องหาสำคัญในคดีนี้นะครับ
แล้วก็รอการตรวจพิสูจน์ว่าโครงกระดูกนั้นจะใช่นิวที่เป็นพลทหารหรือไม่อย่างไร